คุณผู้ชมครับเจ้าของสระลงทุนสูบน้ำออก
คือถ้าเป็นภาษาแถวแบบบ้านนอกบ้านนอกหน่อยนะฮะ

บ่อจะจับปลานะครับปรากฏว่าสูบน้ำออกหมดแล้วนะครับ
ค่าน้ำมันห้าพัน อะไรอยู่ใต้สระ ค่ะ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
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ไอ้เข้ครับ โอ้ตัวใหญ่จริงสามตัวฮะ นะครับ ครับ
นี่แหละแต่ว่าเขาเลี้ยงเองหรือเปล่าล่ะ

แต่ดูท่าทางจะไม่ได้เลี้ยงเองหรือว่ามันหลุดมาจากไหนครับ
เนี่ยฮะ โอ้โห

สุดท้ายเจ้าของโพสต์ไม่ได้เฉลยนะครับว่า
เขาจัดการอย่างไรกับฝูงปลาและจราเข้
แต่หวังว่าพี่เขาจะมีโพสต์ต่อไปนะ
เออเอาโพสต์ต่อไปมาโพสต์แต่ว่าพี่เขายังโอเคอยู่